spark ไปอะไรยังไงถูกใจกันยังไงถึงได้คุยกัน เออคือไปเจอที่ราย

ด้วยความที่เขาก็รู้จักกับตั้มอะไรอย่างเงี้ย
ตั้มเดอะสตาร์เก้าก็เลยแบบเหมือนก็เลยเออได้คุยกันอะไรประมาณ
ค่ะ ใช่ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังไม่รู้ค่ะใช่ก็ก็ ก็เอ่อ
อย่างที่บอกว่าเพิ่งเริ่มมากๆเลยอะค่ะ ประมาณแค่แบบเดือนกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็ด้วยความที่ก็อายุค่อนข้างห่างกัน ใช่ประมาณสี่ค่ะ
ใช่ฮะก็เลย ก็เลยยังยังไม่แน่ใจใช่ฮะ
กับคนนี้ ทำไมลองเปิดใจคุยกับ อะไร
เออก็ คือกันว่าน้องเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ แล้วก็เป็นคนบ้านๆ
ใช่เป็นคนบ้านๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือน
เขาจะเป็นเด็กเกเรแต่จริงๆเราก็ไม่นะใช่แต่ก็ยังไม่รู้แหละ

เรานี่นะ ก็ เอ่อก็ เขาก็เป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ต
ตรงมีอะไรก็พูด อย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็ คือการเป็นคนไม่มีสเปคอะค่ะ ตรงส เปคเขาไหมคะ
ใช่ก็เลยถ้าคุยเราเข้าใจมันก็โอเคละ เจอกันบ่อยไหมคะ เราเหมือนแบบเส้นขนาดเขาไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ก็ค่อนข้างไม่เหมือนกันเลย เพราะว่า เอ่อ จะพูดไงดีคะคือ
ด้วยลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ลักษณะนิสัยคืออย่างที่น้องบอกน้องจะเป็นคนเล่น
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะเป็นคนจริงจังแล้วบางคนจะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนน้องเขาก็จะแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
มีความสุขกับชีวิตหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันอืมจริง ๆ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก
เพียงแค่แบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้างที่บัตรเขาเปิดตัวแบบว่าเออแบบบอกเลยว่าเราคุยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อค่ะก็
ก็ขอบคุณค่ะที่น้องให้เกียรติค่ะ
ก็ตกใจเหมือนกัน อะ อะไรนะคะ ไม่ได้ ออกตัวแรงไปใช่ไหมคะไม่ได้ออก
ก็คือกันว่ามันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะซึ่งกันว่าเออคือ ก็แล้วแต่เขาอะค่ะใช่แล้วแต่เขาละกัน
สำหรับตัวแกนแกนสะดวกให้เขาพูดหรือไม่พูดหรืออะไรเงี้ยในในความคิด กันยังไงก็ได้ค่ะ เพราะว่าคือน้องเขาจะค่อนข้างกังวลด้วยซ้ำคือแกนบอกว่าเออไม่ต้องกังวล
ใช่ก่อนว่า เรื่องอายุมันมีปัญหาไหมห่างกันแบบสี่ปี
ค่อยได้ได้รู้อะไรมากอะนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ยังบอกไม่ได้เนาะใช่
ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันฮะ
ใช่ใช่ก็ก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆคือ ยังไม่ได้คาดหวังอะไร

เนาะใช่ ที่บ้านหรือพี่เกดมีถามไหมคะ ก็ถามนะ
แต่ว่าคือที่บ้านก็คือปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของแกรนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำอะไรแบบนอกกรอบอยู่แล้วเนาะ

ค่ะทราบมาเยอะมาก กลัวไหมคะ คือ

คือจริงๆถ้าคุยเป็นเอ่อในลักษณะนี้ก็ประมาณนั้นค่ะ

จริงคือการเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาก็แบบว่าเพิ่งเข็ดจากความรักครั้งเก่ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเป็นห่วงเหมือนกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงอะไร
ตัวเขาใช่ไหมคะตัวน้องเขา

สบายอะค่ะ ไม่ได้แบบเครียดไม่ได้กดดันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยใช่